แต่เนี่ยเป็นขโมยขโจรที่มันใจบาปจริง

ดูจากภาพกล้องวงจรปิดนะจับภาพเอาไว้ได้
คนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี อื
แขนขาก็หนึ่งก็ครบทำไมไม่ไปทำงานทำอาชีพดี
บอกลักษณะเขาหน่อยเผื่อมีใครนั้นรู้เบาะแสนะครับ
เขาสูงเนี่ยประมาณ๑หกสิบเซนติเมตรสวมเสื้อแขนสั้นสีน้ำเงิน
นุ่งกางเกงขาสั้นสีดำใส่รองเท้าแตะเดินเข้าไปในศาลาการประเรียนวัดค่ะ
จากนั้นก็ไปที่ตู้เซฟก่อนหวังจะเปิดตู้เซฟ
แต่คนร้ายเนี่ยใช้เวลาประมาณนาทีกว่าไม่สามารถเปิดได้เปลี่ยนเป้าหมาย
ไปงัดตู้บริจาคแทน เห็นว่าง่ายกว่าก็ได้เงินนะฮะ อืม
ได้เงินจาก ตู้รับบริจาคแล้วก็หลบหนีไป หลังเกิดเหตุครับ
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบที่สาราการประเรียนวัดอำภาวันม่วงน้อย
ที่ตำบลลำเปล่าอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินก็ไปเจอกับนายวิบูลนะครับ
ซึ่งเป็นมรรคทายกวัดและพระปัญญา กิติ ปัญโยเป็นพระลูกวัด ให้เกิน ไปได้
ก็รอที่จะให้ข้อมูลอยู่ คือท่านพระปัญญาเนี่ยเปิดเผยว่าเหตุการณ์เนี่ยนะฮะ
คือมีคนร้ายเข้ามาขโมยเงินในตู้บริจาคในวัดเนี่ยครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สามแล้ว
สามครั้งแล้วนะครับที่มีโจรใจบาปกล้าเข้ามา โอ้โห ขโมยเงินวัด ทำอย่างนี้เลยเหรอครับ อืม อืม
แล้วแล้วมักจะเลือกไปที่ตู้ที่ทำจากไม้นี่แหละคือลักษณะก็คงจะสามารถงัดได้นะครับ
แล้วทีนี้ทางวัดเขาก็ติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้เพื่อเป็นการบันทึกภาพเหตุการณ์
จะได้นำมาเป็นหลักฐานให้คุณตำรวจนั้นเขาดูแต่ยังไงซะพอมันเกิดถึงสามครั้งแบบนี้แล้ว
ผมว่าคุณตำรวจต้องเร่งมือหน่อยนะเพราะว่าคนร้ายเนี่ยมันอาจจะเป็นคนเดิมก็ได้
มันย่ามใจไงมันเคยทำได้แล้วมันก็เลยกลับมาอีกนะครับ
คือที่บอกไปนะฮะก่อนหน้านี้ทางวัดเขาไม่ได้แจ้งความกับทางตำรวจกับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองไง
ครั้งนี้สุดจะทนจริงๆเจ้าอาวาสบอกว่าอยากให้คนร้ายเนี่ยได้สำนึกและกลับตัวกลับใจ
เพราะเหตุการณ์แบบนี้โอ้โหมันเกิดขึ้นก็ถือว่าบ่อยนะถ้านี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ
ล่าสุดทางวัดก็ได้ให้ผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งความกับทางตำรวจสภลำปาวนะครับ
แล้วก็นำหลักฐานก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยไปมอบให้เพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีครับ
ก็ถือว่าเป็นโจรที่ไม่กลัวเวรกลัวกรรมอะไรจริงนะคุณชนะนะ